ไปร่วมเลี้ยงฉลองกันที่บ้านเขาแน่นอนแหละ
เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนๆหลาย ๆ คนเยอะ
เพื่อนเซเลปเพื่อนดาราเพื่อนผู้จัดหลายคนเลยนะฮะ
แต่หนึ่งในช็อตที่หลาย ๆ คนรู้สึกแบบว่า
แหมอิจฉาพี่หนิงก็คือพี่จินนั่นแหละ
โชว์สวีทหวาน จูบแบบดูดดื่ม
ย้ำความรักกบข่าวสามีเลยนะคะ

เขาก็เลยเนี่ยจูบกบเลย

เอ๊ะ ใครไปบอกว่าสามีซ้อม

เนี่ยเขาก็มีอ่าจูบคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้น

เออ ไอ้หนิงแอปนะไอ้หนิงแอปนะ
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่
ถ่ายไม่ทันอ่า

เขินทำไมล่ะ

เออ

ที่รู้จักคุณหนิงมานานเจอภาพนี้แล้วยังไงคะ
ก็ดีให้ผัวจูบบ้างปกติผัวไม่ค่อย

เขาก็มีพิธีกรมีผู้ จัดละคร ไง อ๋อโอ้เขาทำโอ้ ใช่

ฉันติดรายการไงเสร็จรายการแกปุ๊บจะไปยังไงล่ะ

อ๋อรอรอรอรอรอรอรอรอ ไม่คือแบบ

เพราะว่าเอ๊ะอะไรก็โทรกับคุณแม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
เผื่อคุณแม่ไปเห็นหน้าได้ดีใจ
คนเยอะจะตายฉันไม่กล้าไปเจอคนเยอะอยู่แล้วไหม
เพื่อนก็ไปแฮปปี้เบิร์ตเดย์พี่หนิงด้วยนะคะ
อีกอันนึงอันนี้ก็เรียกว่าคู่นี้
แฟนคลับก็ชงเข้มมากทีเดียวสำหรับคุณอ้ำกับคุณพก

แต่ว่าพี่อ้ำเองก็ออกมายืนยันแล้วบอกว่ายังหวานกันดีอยู่นะคะ
ไม่ได้มีปัญหากันสำหรับคู่ของคุณอ้ำกับไฮโซโพก
ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มพกก็ควักเงินซื้อกำไรข้อมือให้กับสามอ้ำ

ล่าสุดก็มีซีนน่ารักนะคะของทั้งคู่
งานเลี้ยงวันเกิดของคุณหนิงวันนิตานี่แหละค่ะ
ช็อตที่ทั้งคู่ไปร้องเพลงด้วยกัน

ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือแฟนคลับตัดต่อมา

นี่เห็นไหมเขาร้องเพลงกันสนุกสนาน

อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในงานวันเกิด

แต่จริงแฟนคลับเองเขาก็มีการตัดต่อภาพนะคะ

ตอนนี้ถ้าเปิดอินสตาแกรมเราจะเห็นบ่อยมากทีเดียว

แต่จัดภาพมาคู่กันก่อนเลยเริ่มเลย
อืมนัดค่ะ